ท่านผู้ชมครับ คุณทวีไกรคุปอดีตสสราชบุรีวัย แปดสิบสาม ปี
อดีตรัฐมนตรีหลายสมัยเนี่ยเคยมีกรณีขับรถไปเฉียวชน
หรือไปชนคนมาหลายครั้งหลายคน คือทางลูกสาวอย่างคุณปรินา
ก็เป็นห่วงบอกโอ้โหอยากให้พ่อเลิกขับรถ
พ่อก็ดื้อไม่ยอมเลิกสักทีนึง ล่าสุดนะฮะมีคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง ค่ะ
นี่เขาบอกเขาขับมาตามทางนี่เขาทำสปีดหน่อยนะฮะ
แล้วรถเก่งคันนี้สีขาวเนี่ยเบียดเข้ามานี่ฮะ
แล้วก็เฉียวชนเขาก่อนจะขับหนีขึ้นไปเลย ค่ะ
เขาก็ขับไล่ตามไปจนกระทั่งไปทันกันตรงกลางทางนะฮะ
นี่เป็นที่นครปฐมนะฮะ ไปไล่ทันกันเนี่ย
ที่หน้าปั๊มบนถนนเส้นเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพจังหวัดนครปฐม
นี่ พอจังหวะไปไล่ทันกันเนี่ย รถเก๋งสีขาวคันนี้จอดอยู่กลางถนน
คนขับกระบะบอกผมก็ให้เพื่อนลงไป เพื่อจะไปเคลียร์ไปคุยกัน
ว่าเออยังไงกันเนี่ยมาเฉียวมาชนแล้วแหมต้องเคลียร์กันหน่อยสิ
ปรากฏว่าเพื่อนลงไปเนี่ยนะฮะบอกพอเห็นคนขับจำได้
แต่พ่อหนุ่มคนนี้เขาบอกคุณทวีเขาไม่รับผิดชอบอะไรเลย
เขาบอกเขาไม่ได้ผิดด้วย แต่รอยเนี่ยเห็นไหม ดูรอยข้างรถ
สุดท้ายก็เลยต้องแจ้งตำรวจสพนครชัยศรี ให้มาที่ที่เกิดเหตุ
เพราะเคลียร์กันไม่ได้ คุณทวีเขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
นี่ฮะตำรวจก็มานะครับก็ต้องเอาทั้งสองคันเนี่ยนะ
แล้วก็คนในรถทั้งสองคันเนี่ยไปที่โรงพักสพนครชัยศรี
แล้วเดี๋ยวก็เอาพวกกล้องหน้ารถกล้องอะไรพวกนี้
มาว่ากันเรื่องพยานหลักฐานกันอีกทีนึงเกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้น

พอรู้ข่าวตรงนี้นะครับคุณปรินาไกรคุบนะครับ
นี่อดีตสสรัชบุรีเหมือนกันนะฮะเป็นลูกสาวของคุณทวี
โพสต์เฟซบุ๊กเลยบอกอยากเรียนถามนักกฎหมายเก่ง
ว่ากรณีอย่างนี้จะทำอย่างไรให้คุณพ่อเลิกขับรถได้บ้างคะ
ในเมื่อรถก็ไม่ใช่ของเรา พ่อก็ไม่ยินยอมนะ
ไม่ฟังคนในครอบครัวไม่ฟังใครเลยทุกข์ใจค่ะ
ข่าวนี้ขายได้แต่ต้องขอบคุณสื่อที่วันนี้ไม่บูลลี่คุณพ่อทวี
เพราะคนที่มีพ่ออายุมากจะเข้าใจปารีนา คือหลายคนก็เข้าใจนะ ค่ะ
แต่ก็เป็นห่วงนั่นแหละว่าโอ้โหคุณทวีแปดสิบสามแล้วอะ ใช่
คุณปรินาบอกตาก็ไม่ค่อยดีหูก็ไม่ค่อยดีนี่
เจ้าของรถกระบะบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยขับตามไปเพื่อจะไปตกลงกันนะครับ
เพราะยังไงเนี่ยฝั่งกระบะเขาบอกเขาเนี่ยมีประกันอยู่แล้ว
แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยบอกว่าจะดำเนินจะดำเนินคดีฝั่งเขา
บอกจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเขาก็งงว่าเอ้านี่ผมถูกชนนะเนี่ย
ก็เลยเนี่ยฮะต้องแจ้งตำรวจครับ เพื่อนผมลงไปก่อนคนเสื้อแดงครับตามคลิป เอ่อเพื่อนลงไปบอกเสร็จว่ารถชนนะอะไรเงี้ยทำไมไม่จอดประมาณนี้ครับเขาบอก
ไม่คุย เพื่อนผมก็เลยเดินกลับบอกไม่คุยไม่คุยด้วยตัวผมเองผมว่าเขาทำไม่ถูกต้องนะผิดถูกว่าไปตามถูกผิดถูกอะครับ เพราะว่าเรื่องมันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตครับอย่างที่ ลูกคุณปวีณาเขาบอกครับให้เขาหยุดใช้รถได้แล้วครับ
เพราะด้วยอายุที่มากแล้ว จะเป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมถนนนะครับ

ถ้าไปตรวจสอบดูเนี่ยคุณทวีไกรคุบเคยขับรถชนเนี่ยนะฮะ
ธันวาคมปีหกสองตอนนั้นขับรถเบนส์
ชนจักรยานยนต์ที่โพธารามราชบุรี
เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนหนึ่งบาดเจ็บข้อเท้าฉีกนะฮะ

ก็ขับรถหลบหนีไปกู้ภัยกับชาวบ้านเนี่ย
ต้องไปช่วยกันตามจับกันทันสุดท้ายก็ยอมจ่ายค่าเสียหายให้
นี่นะ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมปีเดียวกันนะฮะ
ตอนที่จะมาที่สภามาแถลงข่าวเรื่องคดีขับรถวันนั้นนั่นแหละ
นี่ฮะ ก็มีกรณีอีก
ปีหกสาม สิบเก้ากุมภาพันธ์ขับรถเบนส์ชนรถผู้จัดการสาวร้านสะดวกซื้อที่จอดอยู่หน้าร้าน
แล้วก็ให้เบอร์ทิ้งเอาไว้บอกจะรับผิดชอบ
แต่เจ้าของรถบอกหายไปเกือบเดือน
ร้อนถึงคุณปารินาลูกสาวที่ต้องออกมาเคลียร์แทนมารับผิดชอบให้
แล้วตอนนั้นคุณปรินาถึงขั้นอ้อนวอนตำรวจบอก
เพราะเกิดเหตุบ่อยเหลือเกินอยากให้พ่อเลิกขับรถ
พ่อไม่ยอมฟังแต่ตำรวจบอกโอ้โหมันไม่ได้ไง
เราได้เจอคุณปรินานะครับล่าสุดนะครับ

เนี่ยครั้งนี้ พอได้ทราบข่าวของคุณพ่อว่าไปขับรถชนเขาอีกเนี่ย
โอ้โหคนเป็นลูกก็ทุกข์ใจเป็นห่วงมาก
คุณปรินายืนยันว่าทุกคนในครอบครัวขอร้องคุณทวี
ไม่ให้ขับรถเพราะอายุมากแล้วแปดสิบสามปีแล้ว
แต่ยังไงก็ไม่ยอมพ่อไม่ยอมเลยนะ
อยากฝากบอกไปถึงพ่อว่าให้เลิกขับรถเถอะ
คือที่บ้านก็มีคนขับรถให้นะ

แต่คุณพ่อเนี่ยไม่ยอมคุณปรินาบอก
ก็เหมือนลูกๆทุกคนที่มี พ่อแม่ที่อายุมาก
แล้วก็ท่านก็จะไม่ค่อยฟัง

นักข่าวเก่าๆเลยที่รู้จักคุณพ่อ
เอ้ยมีมีคนขับรถตั้งนานแล้ว
แต่มาพักหลังตอนท่านอายุเยอะๆเนี่ย

ไม่รู้ว่าบ้านไหนมีคุณปู่คุณย่าต้องคุณปู่คุณย่าแล้วแปดสิบสามเนอะ
คุณตาคุณยายยังขับรถกันอยู่บ้าง ค่ะ

สงสัยเรื่องของข้อกฎหมายสำหรับผู้สูงอายุแล้วขับรถไงคะ
พี่อุ๋ยอย่างต่างประเทศเขาก็จะมีกำหนดเรื่องของอายุ
ว่าถ้าเกินเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ไม่ควรขับแล้ว
แต่รุ่นนี้นี่น่าจะได้ใบขับขี่ตลอดชีพแล้วไง

นี่นะฮะ เราก็พยายามสอบถามอยู่
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีก็แล้วกันนะ
แต่คุณปรินาเขาฝากถึงคุณพ่อทวี

คนขับรถมีให้มีรถให้อยู่แล้วที่บ้าน
ค่ะมันอันตรายจริงค่ะบางที